ปัจจุบันมีงานวิ่งมากมายนะครับทั้งการกุศลแล้วก็เป็นงานวิ่งเพื่อสุขภาพแต่แน่นอนครับ
ล่าสุดรัฐบาลพร้อมจะผลักดันรายการนี้ให้เป็นรายการวิ่งเทียบเท่ารายการระดับโลกครับ
โดยนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬารวมถึง
ก็ร่วมงานนะครับแถลงข่าวการแข่งขันวิ่งบุรีรามมาราธอน สองพัน
ก็แน่นอนครับครั้งนี้เนี่ยคือแนวคิดบอกว่าสวรรค์ของนักวิ่งนะครับ
ระหว่างวันที่แปดถึงเก้ากุมภาพันธ์ปีหน้า
เป็นปีที่สี่ครับสำหรับรายการนี้ตั้งเป้ารับสมัครนักวิ่งไทยแล้วก็ต่างชาติ
เกินสามหมื่นคนจากสี่ประเภทนะครับคือมาราทอน สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตร
ฮาฟมาราทอนนะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลเมตร มินิมาราทอน สิบ กิโลเมตร
แล้วก็ฟันรัน สี่จุดห้าห้าสี่ กิโลเมตร
โดยฟารันจะแข่งขันก่อนนะครับวันที่แปดกุมภาพันธ์
รูปแบบเนี่ยไนท์รันนะครับวิ่งในช่วงค่ำ
ซึ่งรัฐบาลก็เตรียมจะวางแผนโปรโมทการแข่งขันครั้งนี้
เพื่อผลักดันครับให้เป็นหนึ่งในเมเจอร์มาราทอนของโลก
เหมือนโตเกียวมาราทอนแล้วก็บอสตันมาราทอน
ผู้สนใจสมัครนะครับก็สามารถสมัครได้ตั้งแต่วันนี้ครับ